คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเหมือนกัน ครับ
ต้องบอกก่อนว่าเกี่ยวกับเรื่องของรถแท็กซี่นะ
เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีนัก
อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องดีแล้วก็เป็นไอเดียที่ดีด้วย

เรื่องนี้เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่า
มีผู้โดยสารเขาก็มากันหลายคนปรากฏว่าเขาไปอาเจียน
บนรถแท็กซี่แล้วเสร็จแล้วทางด้านฝั่งคนขับแท็กซี่เขาก็บอกว่าเนี่ย
เขาต้องเรียกค่าเสียหายทั้งหมดเลยนะทั้งค่าล้างรถค่าเสียเวลา
ค่าอะไรต่ออะไรเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท
ตกลงกันไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ร้อนถึงตำรวจ
เดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนของคลิปนี้กันก่อนเลยนะคะ

แบบนี้ ผมเรียกตำรวจ ผมเรียกตำรวจ ลูกนักเลงเหรอ ไม่ใช่
ลูกนักเลง แล้วไม่เอา
ผมเรียกตำรวจแล้วคุณบอกผมหนีเหรอ
แล้วทำไมไม่คอยข้างในมายืนตรงนี้
นอะไร พอพอคุณไปที่อื่นก่อนเดี๋ยวรอตำรวจเราไม่ใช่อะไรหรอก
เอาพูดอย่างนี้นะข่มขู่นะ

เดี๋ยวกูเป็นใคร ฮะ
มานั่งคอยข้างในไม่ใช่มายืนคอยแบบนี้
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ ฟังก่อนว่าครับ
เสียงคนที่ถ่ายเนี่ยคือฝั่งโชเฟอร์แท็กซี่นะคะ
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นนั่นน่ะผู้โดยสารที่เห็นมันอยู่สี่คนเนี่ยค่ะ
เขาก็มีผู้ชายเสื้อสีฟ้าเขาพาลูกเมียแล้วก็มีเพื่อน

แล้วเสื้อสีฟ้าเนี่ยที่เถียงกับคนขับรถแท็กซี่เนี่ย

เป็นเพื่อนเขาคือผู้ชายอีกคนนึงที่มาด้วยกัน
ทีนี้เนี่ยโชเฟอร์แท็กซี่เขาถ่ายคลิปค่ะ

ต้องใจเย็นแค่ไหนถึงเป็นคนขับแท็กซี่ได้
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
เกิดขึ้นในปั๊มเอสโซ

แล้วฝั่งโชเฟอร์เขาเรียกค่ามิเตอร์

เขาแจกแจงเลยค่ะว่าเป็นค่าอะไรบ้าง
คือค่ามิเตอร์หนึ่งร้อยหกสิบบาท
ค่าล้างรถสี่ร้อยบาท
แล้วที่เหลืออีกสี่ร้อยสี่สิบบาท

ทีนี้ระหว่างที่รอตำรวจมาเนี่ย

เขาก็โวยวายไงแล้วพุ่งมาเหมือนกับจะทำร้าย ทีนี้เถียงกันจนตำรวจมา แท็กซี่ก็อธิบายให้ตำรวจฟังนะคะ ว่าทำไมถึงคิดเป็นเงิน หนึ่งพัน
บาท เพราะว่าทางฝั่งผู้โดยสารที่เขามากัน

แล้วผู้โดยสารก็ยืนยันว่าจะจ่ายแค่นี้
ท้ายที่สุดต้องไปจบลงที่สนพญาไทย
หนึ่งพันบาทที่ผู้โดยสารต้องเสีย

ไม่สามารถเอารถไปรับผู้โดยสารคนอื่นได้อีก
อาเจียนที่ถูกอาเจียนไว้บนรถ
ทีนี้ตำรวจเขาก็พยายามแล้วค่ะไกล่เกลี่ย
แล้วก็เข้าใจไงว่าแท็กซี่พอรถมันเลอะแบบนี้ก็ขับไปรับผู้โดยสารต่อไม่ได้
ทีนี้แท็กซี่เขาก็เลยเสนอเอางี้ไหมล่ะ

จะได้รู้ไงคุณจะได้รู้ว่าผมคิดเงินเกินจริงหรือเปล่า
แต่สุดท้ายนะคุณผู้ชมเรื่องนี้จบที่
ทางฝั่งผู้โดยสารก็จ่ายให้ หนึ่งพัน บาท
นะคะแล้วก็ทางโรงพักเนี่ยก็ไม่ได้มีการลงบันทึกประจำวัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นประมาณสักเที่ยงคืน
แต่กว่าจะไกล่เกลี่ยกันเสร็จตีสองนะคะคุณผู้ชม
แต่ก็แยกย้ายกันไปนะแท็กซี่ก็เอารถไปล้างฮะ
ผู้โดยสารก็ไปขึ้นรถแท็กซี่คันอื่นกลับที่พักนะครับ
ค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องน่าชื่นชม
เป็นเรื่องดีเหลือเกินคุณสืบสกุลช่วงนี้ใกล้จะวันเกิดคุณแล้ว
คุณจะฉลองวันเกิดทำบุญด้วยวิธีการนี้ก็ได้
ฉันเล่าให้ฟังนะ คือเขาบอกว่า
ผู้หญิงแม่ลูกสอนเนี่ยแม่ลูกสองเนี่ยนะคะเขาเอาภาพนี้มาโพสต์เห็นไหม
บริการรับส่งฟรีมีกระดาษติดอยู่ในรถแท็กซี่

แล้วเธอก็เล่ารายละเอียดด้วยค่ะ
บอกว่าเนี่ยขึ้นแท็กซี่คันนี้จากรัชดา
จะไปทำธุระแถวถนนวิภาวดีแล้วเจอแท็กซี่คันนี้จอดรับ

เขาบอกว่าวันนี้มีเจ้าของวันเกิดคนนึงเนี่ยนะเหมารถแท็กซี่ผม
แล้วก็ให้ผมรับส่งผู้โดยสารฟรีหนึ่งวัน
แล้วพอ ผู้โดยสารผู้หญิงคนนี้ เขาถึงที่หมายเสร็จแล้วใช่ไหม
โชเฟอร์แท็กซี่เขายื่นกระดาษมาให้แผ่นหนึ่ง
แล้วบอกกับผู้โดยสารว่าก่อนจะลงจากรถนะครับ
เจ้าของวันเกิดที่เขาเหมารถผมเนี่ยเขาขอให้ผู้โดยสารเนี่ย
คุณช่วยเขียนคำอวยพรวันเกิดให้หน่อย
แล้วดูสิคุณมันเป็นเรื่องน่าประทับใจ
ผู้โดยสารผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยเขียนอวยพรวันเกิดให้
ซึ่งเธอเป็นคนที่สามของวันที่ได้ขึ้นรถแท็กซี่คันนี้ฟรีนะคะ
ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็ชื่นชมเลยบอกว่าโอ้โห
ฉลองวันเกิดแบบนี้เนี่ยดีจังเลยเป็นการทำบุญให้กับคนด้วย
แล้วก็ชื่นชมคนขับแท็กซี่ด้วยนะที่เขาซื่อสัตว์ไงไหน
ไหนเนี่ยเหมาเงินมาแล้วเจ้าของวันเกิดเขาเหมาค่ารถไปแล้ว
โชเฟอร์แท็กซี่ก็ไม่ได้ไปเก็บค่ารถเพิ่มเติมอีก
อันนี้เป็นเรื่องราวน่ายินดีนะคะ

คุณสืบสกุลจะวันเกิดคุณแล้วลองใช้วิธีนี้ดูก็ดีนะ